เซลล์เต็นต์รถช็อกเลยออกมาเดินเพื่อจะสูดอากาศนะอยู่ข้างคลองระบายน้ำ
ปรากฏว่ามองลงไปในคลองเจอศพลอยดับปริศนาในคลองนะครับ
จุดสังเกตของศพนี้มีหลายจุดนะคุณ
มีรอยสักดาวห้าแฉกบนข้อมือซ้าย
ประชาชนเออเนี่ยฮะคุณผู้ชมรอยสักเต็มตัวเลยนะครับทีนี้มีการแจ้งตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีพร้อมกู้ภัยก็เข้าตรวจสอบนะครับ
ศพลอยอืดคว่ำหน้าอยู่ในคลองขี้สานะครับ
ด้านหลังสถานีสูบน้ำเมืองอุดรธานีและอยู่ข้างเต็นต์ขายรถยนต์มือสองนะครับ
เป็นศพผู้ชายอายุน่าจะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีรูปร่างเล็ก
สวมเสื้อยืดแขนสั้นสีเทากางเกงขาสั้นสีดำ
ไม่สวมรองเท้าเบื้องต้นไม่พบเอกสารยืนยันว่าเป็นใครนะฮะ
ไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือถูกทำร้าย
น่าจะเสียชีวิตจากการจมน้ำมาแล้ว สามถึงสี่ วันนะครับ
ทีนี้อย่างที่บอกไปนะฮะตามร่างกายก็มีรอยสักเต็มตัวนะฮะ
มีรอยสักดาวห้าแฉกล้อมรอบด้วยตัวเลขสิบสามหลักนะฮะ
แล้วก็มีลายสายสินสีแดงตามร่างกายไม่พบบาดแผล
คุณผู้ชมฮะทางด้านของผู้จัดการเต็นต์นะ
ผู้จัดการเต็นต์อุดรเจริญบริการ หนึ่งเก้าเก้า
เต็นต์ขายรถมือสองซึ่งเป็นผู้ที่พบศพ
บอกว่าเมื่อเช้าออกมาเปิดประตูร้าน
เดินมาดูปลาที่หน้าสถานีสูบน้ำคลองขี้สา
กะจะแบบโอ้โหคุณบิดขี้เกียจสูดอากาศซะหน่อย
ต้องตกใจฮะเพราะเห็นศพลอยคว่ำหน้าอยู่ในคลอง
ก็เลยรีบวิ่งมาบอกเพื่อนให้มาดูแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ

เขตนะครับผมแต่นอกนั้น
ก็ไม่มีผู้ใดครับผม เห็น ตกใจไหมครับเห็นที่แรก
ครับตกใจครับจนได้ดีครับจนได้ย่างเพื่อนน้อง

ตอนแรกคิดว่าเป็นตุ๊กตาลอยมาเดินเข้าไปใกล้เอ้า

เรื่องต้นเจ้าหน้าที่จะนำร่างผู้เสียชีวิตไปเก็บไว้ที่โรงพยาบาลอุดรธานี
รอประสานญาตินำกลับไปบรรพึงกุศล
แต่ต้องดูก่อนว่าเป็นศพของใครนะครับ
ข้อสังเกตก็คือรอยสักที่เป็นตัวเลขสิบสามหลัก
คาดว่าจะเป็นตัวเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือไม่
ก็ต้องเอาไปเปรียบเทียบเอาไปตรวจสอบกันต่อนะครับ
แล้วก็มีการสอบถามกับเจ้าหน้าที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งนะ
เพราะก่อนหน้านี้มีชายวัย สี่สิบเจ็ด ปีหลบหนีออกจากศูนย์

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่ยืนยันว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่านะครับ
หากใครสงสัยว่าเป็นญาติสามารถติดต่อได้ที่สพเมืองอุดรธานี
ขอดูศพที่แผนกนิติเวศโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับยังเป็นศพปริศนาอยู่ฮะ ค่ะ